อีกหนึ่งเรื่องที่ชาวเน็ตลุ้นกันมากค่ะคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้มีการแชร์กันในสังคมออนไลน์เป็นภาพของกล่องใส่ลองกอง
จ่าหน้าถึงนายกรัฐมนตรีนะคะ

เพราะว่าล่าสุดลังกองถึงมือนายกแล้วค่ะ
จากกรณีที่สังคมออนไลน์นะคะแชร์ภาพกล่องลองกอง
โดยมีข้อความบนกล่องจากยายเขือมแก้วสุก
ชาวบ้านชุมชนบาโงไอซา หมู่ แปด ตำบลบูกิต อำเภอเจาะไอร้อง จังหวัดนราธิวาส
จ่าหน้าถึงพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีค่ะ
ชาวเน็ตก็ร่วมลุ้นนะคะ ให้ลองกองกล่องนี้ถึงมือนายกรัฐมนตรีสมดั่งใจหมายนะคะ
ต่อมาผู้ใช้ เฟซบุ๊ก หลายรายก็ได้ลงข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเจ้าของลองกองกล่องนี้
ซึ่งก็คือยายเขือมแก้วสุกอายุ เจ็ดสิบ ปี
ให้ประสบกรณิกรที่มาร่วมแสดงความอาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

โดยลองกลองกล่องนี้นะคะก็อาศัยความร่วมมือจากหลายหน่วยงานค่ะ
อาทิจิตอาสาพลังใจถึงชายแดนใต้กรมทหารพรานที่ สี่สิบแป
กองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์และการรถไฟแห่งประเทศไทย
ที่ก็ช่วยอำนวยความสะดวกในการขนส่งลองกลองจำนวนกว่า สี่ร้อย ลังค่ะ
โดยยายเขือมนะคะเปิดเผยกับผู้โพสต์
ว่าคุณยายยังคิดถึงในหลวงเสมอ
จากนี้คุณยายก็ยังกล่าวทั้งน้ำตานะคะ
บอกว่ายายคิดว่าในหลวงสวรรคตเป็นเพียงความฝัน
ส่วนคำถามที่หลายคนสงสัยค่ะว่าทำไมคุณยายถึงต้องการ
ส่งลองกองจำนวนนึงให้กับนายกรัฐมนตรีด้วย
ผู้โพสต์บอกว่าทางคุณยายเขือมชื่นชอบนายกรัฐมนตรี
จึงส่งลองกองจำนวนหนึ่งมาเป็นกำลังใจให้ลุงตู่ด้วยนะคะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้พลโทสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกสำนัก
นายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยค่ะ ว่าขณะนี้ลองกอง
จากคุณยายเขือมถึงมือนายกเรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งนายกก็ได้รับประทานแล้วเช่นเดียวกันพร้อมชมว่าอร่อยมากค่ะ
และขอบคุณยายเขือมที่ส่งมาให้กินถึงกรุงเทพ
นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีก็ยังฝากเงินค่าลองกอง สองพัน บาท
โดยประสานกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าให้นำเงินไปจ่ายให้กับคุณยายค่ะ
ซึ่งล่าสุดกรมทหารพรานที่ สี่สิบแปด ก็ได้ลงพื้นที่ไปพบคุณยายแล้วนะคะ
หลังโดยหลังคุณยายทราบว่านายกได้ชิมก็ดีใจมากๆค่ะ
ทั้งนี้อีกหนึ่งหน่วยงานที่พลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดขอบคุณเป็นพิเศษนะคะ
ก็คือไปรษณีย์ไทยค่ะที่นำลองกองของยายเขือมมาฝากถึงสำนักงานโฆษกนายกรัฐมนตรี
ถึงแม้ว่ากล่องลองกองจะไม่มีที่อยู่ก็ตาม
มีเพียงแค่จ่าหน้าว่าถึงนายกรัฐมนตรีวงเล็บว่าลุงตู่ค่ะ